คุณผู้ชมค่ะขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เจ้า
ได้มีการควบคุมตัวในอาผะผู้ต้องสงสัยนะคะ
จากห้องประชุมชั้นสามภายหลังจากสอบปากคำเข้ม
เข้าห้องสืบสวนซึ่งตลอดการควบคุมตัว
มายังห้องสืบสวนสภ.แม่แตง

พยายามที่จะสอบถามถึงเหตุผลเหตุการณ์
รวมถึงคำให้การต่างๆของนายอาผะ
ว่ามีการกระทำทำร้ายน้อง
หรือว่ามีการนำตัวน้องมายัง พื้นที่กระท่อมจริงหรือไม่นะคะ
ซึ่งในขณะนี้นะคะนายอาผะเองก็ถูกควบคุมตัวมาที่ห้องสืบสวน
ภายในห้องสืบสวนนะคะของสภแม่แตงค่ะ
แล้วก็ด้านในนะคะพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกว่าสิบคนนะคะอยู่ด้านใน
เพื่อที่จะดำเนินการสอบปากคำเข้ม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นภาพที่ถือว่า
มีการควบคุมตัวลงมาจากชั้นสามของสภ.แม่แตง
ตลอดการเดินมาจากสภ.มายังห้องสืบสวนตรงนี้นะคะ
นายอาผามีท่าทีอ่อนแรงแล้วก็ยังคงที่จะไม่ให้การยอมรับสารภาพ
หรือยังไม่ได้บอกกับทีมข่าวว่าลงมือทำหรือไม่

นำตัวน้องไปทิ้งไว้ที่บริเวณหน้าถ้ำหรือกระท่อมหรือไม่
นายอาผะก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงแล้วก็ให้การวกวนนะคะ
ซึ่งเจ้าที่ตำรวจก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อ
กับคำให้การของนายอาผะว่าเป็นคนที่นำตัวน้องไปทิ้งจริงหรือไม่
ในขณะเดียวกันเจ้าที่ตำรวจก็จะต้องมีการไล่เลียงนะคะ
ในเรื่องของลำดับเหตุการณ์ว่ามีบุคคลอื่นๆรู้เห็นหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
พร้อมกับนำพยานหลักฐานต่างที่ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
หรือว่าพอถอนะคะนำมาเพื่อที่จะตรวจสอบต่อไป
เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับการคำให้การของนายอาผะว่า
เป็นคนที่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการนำตัวน้องไปจริงหรือไม่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
รวมทั้งมีการนำตัวพยานพยานนะคะพยานนะคะได้มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนที่รู้เห็นกับการหายตัวไป
แล้วก็เป็นคนที่ เจอน้อง เป็นคนแรกบนกระท่อมบนยอดดอยนะคะที่ห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
คาอยู่
ก็เขาบอกว่าเขาไปรับเด็กมาขึ้นรถไปนะฮะเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็
แต่ว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวขอขอเก็บไว้ในในในการสอบสวนก่อนนะเพราะว่ายัง มันยังไม่ไม่ชัดเจน
นะครับ เขาก็ไม่ได้รับว่าทำคนเดียวใช่ไหมครับมีการซัดทอด เขาให้การอย่างนั้นนะฮะ
ครับก็มีแต่ว่าเราก็ต้องพิสูจน์พิสูจน์นะฮะ
พิสูจน์ทราบก่อนว่าว่าไอ้ตามที่เขาให้การเนี่ย
แสดงว่ายังมีบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ใช่ไหมคะสำหรับคำให้การ

แต่ว่ามันต้องอาศัยหลักฐานอื่นประกอบ
ไม่งั้นเราก็จะตอบคำถามไม่ได้ว่ามันมีพยานหลักฐานอื่นอะไรที่ยืนยันการกระทำความผิดของเขา ครับ ในใน เบื้องต้นจากการข้อมูลที่ได้อะค่ะ เป็นการลักพาตัวไปเพื่อแก้แค้นหรือว่าเป็นลักษณะการเรียกค่าไถ่หรือว่าอะไร อ๋ออ๋อยังฮะยังยังยังไม่สรุปครับครับ
ก็ต้องใช้เวลานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ค่ะเองเขาให้การซัดทอดไปถึงใครบ้างคะนอกจากลูกเลี้ยง อ๋อยังยังฮะยังฮะ

มันน่าเชื่อได้ไหมคะว่าคำกล่าวอ้างที่ว่าเรื่องผีเรื่องสางที่เอาตัวไปถวายเจ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่ามันน่าจะมีปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่เรื่องผีเอ่อ

นะครับ ครับครับ น่าจะมีอย่างอื่น แสดงว่าเรื่องผีฟังไม่ขึ้นใช่ไหมในมุมมองของ
เขาพูด พูดกลับไปกลับมาตอนนี้ก็ยังสับสนอยู่นะฮะ
ขอขอเวลา แสดงว่าเรายังให้น้ำหนักไป
เรื่องของการลักพาตัวถูกต้องไหมคะ ตรวจสารอะไรไหมคะเสพติด อ๋อ

ตอนนี้ก็ดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะทางพิสูจน์หลักฐานเขาตรวจอยู่
พยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ช่วงวันเวลาหรือช่วงไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยต้องมาประติดประต่อกัน
ก่อนที่จะที่จะดำเนินการอะไรต่อเนี่ย
เราเราตั้งปมข้อสงสัยไหมคะใน
ขณะที่เราควบคุมตัวในเสี่ยวไว้อยู่แต่ปรากฏว่าเด็กเนี่ยไปโผล่ที่เชิงเขาอีกเขาหนึ่ง
ซึ่งจากพฤติการแล้วเด็กไม่น่าจะเดินขึ้นไปเองค่ะ ก็
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับหลักฐานแล้วก็การซักถามนะครับพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันมันเชื่อมโยงกันยังไง
ไงนะครับ เราให้น้ำหนักไปที่ประเด็นไหนเป็นพิเศษคะ ยังฮะ

ยังในชั้นนี้ยังยังไม่พบนะครับ
แล้วมีปัญหากับตัวพ่อน้องจีน่ามาก่อนหรือไม่ เพราะ
เท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ยังนะครับ

ไม่ตอนเช้าก็ถึงได้ให้ไปหาที่ถ้ำ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคำให้การของผู้ต้องหาเรา
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆนะคะ

ซึ่งภายหลังจากที่เจ้าที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำเข้มตัวนายอภะ
ก็ยังคงไม่ได้ปักใจเชื่อแล้วก็ยังคงไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ยังคงปักหลักที่จะติดตามความเคลื่อนไหวที่นี่นะคะ

ที่สถานีให้คุณผู้ชมได้รับชมค่ะ

ขอบคุณมากค่ะ คุณสรันพัฒน์เกษมชยาวิวัฒน์นะคะ

ครับตำรวจเขามองคดีเด็กหายยังไง
เพราะว่ามันมีกฎหมายระบุเอาไว้บอกว่า
ต้องหายไปยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนถึงจะแจ้งความได้
วันนี้นะฮะมีนโยบายออกมาแล้วจากกรณีนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
กรณีที่มูลนิธิกระจกเงาเขาสะท้อนบทเรียนมาให้

บอกว่าตำรวจต้องดำเนินการให้รวดเร็ว
ระบุว่านโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ผู้กำกับสถานีตำรวจนั้นต้องได้รับทราบเรื่อง
แล้วดำเนินการสืบสวนอย่างทันท่วงที
ไม่สามารถรอเวลาได้หรือว่าตัดประเด็นใดทิ้งได้นะ
สำหรับเจตนารมณ์ของกฎหมายที่แจ้งว่า
คนหายต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
หรือบางทีเป็นเรื่องของผู้ป่วยอัลไซเมอร์

ดังนั้นเวลาสักยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเพียงพอ

อันนี้คือหลักเกณฑ์ของกฎหมาย
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรับพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาแสวงหามาพิสูจน์นะฮะเพื่อจะใช้มาตรฐานนี้เนี่ยกับคนทุกเพศทุกวัยสำหรับเด็กยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษผู้ปกครอง
ต้องใส่ใจดูแลบุตรหลานด้วยอันนี้เป็นปฏิกิริยาจากตำรวจ
มาดูจากคุณเอกลักษณ์หลุ่มชมแขท่านเป็นหัวหน้าศูนย์คนหาย
มูลนิธิกระจกเงาบ้างเขาบอกว่าจากอดีตถึงปัจจุบันนะ
เด็กหายเยอะเลยนะครับแล้วจะตามตัวเด็กเจอเนี่ย
เจอหรือไม่เจอเนี่ยนะฮะ ก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นี้ด้วย
เปอร์เซ็นต์นี้น่าสนใจคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตถ้าเจอ
ค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิตนะฮะเออขอไปฮะถ้ารอด
คือหกสิบอะส่วนใหญ่เด็กตายสี่สิบเนี่ยเจอแบบไม่ตาย
ส่วนสาเหตุที่หายหนึ่ง เรื่องทางเพศเรื่องของการข่มขืนอะไรแบบนี้
สองเสน่หานะฮะผู้ก่อเหตุอาจจะมีความผิดปกติทางจิต
แล้วสามเนี่ยการเอาตัวเด็กไปหาผลประโยชน์อะไรบ้าง
เอาไปขอทานไปขายของอะไรพวกนี้นะครับ
นอกจากนี้นะกรณีของจีน่าเนี่ยนะมันไปเหมือนกับกรณีของเด็กสามขวบที่ภูเก็ต
ที่หลงป่าหายไป แต่ที่ภูเก็ตเด็กอิดโรยขาดน้ำนี่แหละฮะ
ที่ผมตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีคนกระทำผิดในกรณีนี้
มากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าแล้วก็ต้องรอผลวินิจฉัยของทีมแพทย์ด้วย
ลองฟังหัวหน้าศูนย์คนหายเขาพูดดูครับ
ถ้าเขาเริ่มเดินได้อะเขาจะไม่อยู่นิ่งกับที่สองวันกว่าๆเนี่ย
โดยแบบไม่ไปไหนเลยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ยากมากนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งสิ่งสิ่งที่ต้องประเมินคือ
ถ้าหากไม่มีการพันธนาการเด็กไว้แน่นอนเด็กต้องเดินนะ
แล้วจุดนั้นเป็นจุดที่อันตรายเป็นจุดที่มีความเสี่ยงในการพัดตกได้
เพราะว่ามันเป็นทางลาดชันน่ะแล้วมีใครที่อยู่กับเด็ก
หรือเพิ่งเอาเด็กมามามาปล่อยไว้ณจุดนั้น
ในขณะที่เรื่องมันมันมันดังอะ
เพราะว่ามีผู้สื่อข่าวลงมาทำประเด็นมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาในพื้นที่ใช่ไหมครับ
มันมันก็เกินกว่าที่จะคาดการไว้ก็ได้